元気フル九州สบายดีคิวชู。
พิมถาและอายนะจะพาไปท่องเที่ยวลันลายังคิวชู
ภูมิภาคที่อุดมไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม

ติดตามชมได้ในวันอังคารเวลา สิบหกนาฬิกา
ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ